เรื่องของขโมยขโจรเนี่ยโอ้โหแล้วยิ่งเจ้าของนะครับเขารักเขาหวงเขาแหนของเขา
ที่พูดถึงคืออะไรต้นไม้ต้นกล้วยด่างนะครับถูกตัดไปทั้งต้นเลยครับ
ดูเอาดิโอ้โหเนี่ยฮะเหตุมันเกิดที่บ้านเลขที่ สองสิบทับหนึ่งหมู่สองตำบล
ศรีพญาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
คุณพี่ท่านนี้ก็คือคุณปภาวิทย์เดือนเพ็ญศรีเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
เมื่อวานตนเนี่ยก็มาพบว่ากล้วยของตัวเขาที่ปลูกเอาไว้มันหายไป
ไม่ใช่กล้วยธรรมดาเป็นกล้วยด่างพันฟอริดาและน้ำว้าด่าง
กี่ต้น โอ้โห เจ็ดต้น โดนตัดไปเลย
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่าสามแสน
โอ้โหเขาเลยต้องไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
บ้านหลังใกล้ใกล้อะแล้วพบว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
มีคนขับรถกระบะมาดูลาดเหลาที่บริเวณบ้านของเขาก่อนในช่วงเวลากลางดึก
เอาล่ะพอได้จังหวะสบโอกาสตัดต้นกล้วยขโมยไปเลย

เห็นทะเบียนไหมอะน่าจะเห็นนะมุมอื่น

คุณพี่เจ้าของเขาก็ได้นำคลิปไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เพื่อติดตามหาเบาะแสผู้ก่อเหตุ
ปรากฏว่ามีคนติดต่อมา

จริงครับแล้วขอให้ถอนแจ้งความด้วย
เพราะเขาบอกว่าโอ้ยทำไปอารมณ์ชั่ววูบ นี่

นะ โอ้แล้วดูกล้วยสิ โอ้ตายละ เนี่ยขุดไปเลยอะอันนี้เนี่ยมีหน่อด้วยอะอู้ เออบางต้นเขาขุดไปบางต้นเขาตัดไปเลยอะ งงมาก แล้วเอามาคืนแล้วยังไง โอ้โหคือ มันเสียหาย ยังไงอะ
อ้าวเหรอ

เงี้ยแล้วเกิดเอามาลงปักไว้มันมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม เหมือนเดิมเพราะเขาขุดไปทั้งหน่อไงทั้งรากไงแต่ว่ามันก็ แต่ถ้า
บางต้นที่เขาตัดไปผมเห็นบางต้นเขาตัดไปเลยอย่างนี้
คือลากมันอยู่ข้างล่างอะคุณตัดข้างบนแล้วมัน
ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่ที่เจ้าของแล้วนะ
เขาจะแจ้งความหรือไม่แจ้งความนะ
เสียหายหลายแสนอย่างน้อยก็คือต้องแจ้งความเอาไว้
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้ที่อื่นเพราะว่าเจ้าของเขาบอกเขาไม่ได้ถอนแจ้งความนะ
มันไม่ใช่มูลค่าน้อยนะ ใช่ไหม
บางคนมองว่าต้นไม้อาจจะไม่เอาเรื่องเอาความมันก็ไม่ได้นะคุณ
ค่ะ อ่านะก็ทำมาหากินที่สุจริตดีกว่านะคุณผู้ชมนะ